กลับมาในช่วงนี้มาเอาใจสาววัยทีนกันหน่อยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ
เฟ้นหาสาวงามสดใสมากความสามารถ
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า ปีนะคะ

สิดิฉันยังไม่เกินอายุสิบแปดเหมาไป
คือต้องบอกว่าเป็นเวทีที่เขาเฟ้นหาสาวสายไวทีนรุ่นใหม่

มาพร้อมกับดีกรีความสดใสและความสามารถรอบด้าน
ซึ่งปีนี้ปรับเกณฑ์อายุผู้สมัครเป็น สิบห้าถึงสิบเก้า ปี

มาร่วมเดินสายเชิญชวนสาวที่มีความฝัน
อยากจะลดแล่นในวงการบันเทิงให้มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันจ้ะ
ความพิเศษของปีนี้ก็คือเราขยับอายุเพิ่มขึ้นมาปีนึงเนาะ
ใช่ค่ะจาก สิบแปด มา สิบเก้า เนอะ
แบบเปิดความฝันอีกนิดนึง

เราได้ประสบการณ์เยอะแยะเลยเนอะได้มิตรภาพได้แบบ
คือเปลี่ยนเราเป็นอีกคนนึงเลยค่ะก็กล้าแสดงออกมากขึ้นมั่นใจกล้าพูดกล้าทำอะไรมากขึ้นค่ะ
ความมั่นใจมาขอให้มีความมั่นใจแล้วกล้าที่จะแสดงออกปุ๊บคือยังไงก็ทำได้
เปิดรับสมัครภาคตะวันออกที่จังหวัดชนบุรี
ในวันเสาร์ที่สองธันวาคมนี้
มาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชศรีมา

ส่วนภาคกลางและกรุงเทพมหานคร

ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่เองนะคะ

อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีมีความมั่นใจแบบนี้
วงการบันเทิงเปิดต้อนรับคุณอย่างแน่นอน
ถูกต้องแล้วค่ะเดี๋ยวต้องไปหาใบสมัครซะก่อนแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาแค่ความสวย
แต่ว่าจะต้องมีความสามารถบวกกับความสดใสด้วยนะคะ